จะพาคุณผู้ชมมาดูพระเอกลิเกเงินล้าน
แบงค์สอนรามน้ำเพชรเข้ามาโชว์สกิลเอวเด้งให้เราได้ดู

ติดตามกันค่ะกับช่วง
โยไปขึ้นรถไปโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไปไล่ไปไล่ไปไล่ขึ้นบาง โอ้เธอ เอวหวานเจี๊ยม เด้งแรงเด้งดีไม่มีแผ่วขนาด